คุณผู้ชมเป้งยกที่สี่ไม่ได้

แต่ก็หวิดเกือบวางมวยเมื่อวานนี้
เป็นวันที่สี่ที่ลงพื้นที่ไปตรวจค้น

ปกติมวยไทยมวยไทยมีสามยก

คือหลายคนก็ลุ้นกันนะว่า
พลตำรวจเอกวิราชัยโซเมตตาเนี่ย

จะลงไปแล้วไปเจอกับพันธ์ตำรวจโทสันทนะหรือเปล่า
สองคนนี้คือพันตำรวจโทสันทนาเนี่ย

แล้วถ้าเจอแล้วมีอะไรเกิดขึ้นไหม

แต่ว่าเมื่อวานนี้พันตำรวจโทสันทนะลงพื้นที่ไปด้วยนะ
คือก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะเข้าไปเนี่ย

ก่อนที่จะเข้าไปปรากฏว่านี่เลย

คันที่สองคือปาเจโร่คันสีดำคันนี้

พันธุ์ตำรวจโทสันทนะอดีต

โวกเวกโวยวาย ดันเข่งขึงเมื่อวานนี้

เพราะว่าคนขับของคุณสันทนาเนี่ย

ก็เลยขอตรวจค้นขอตรวจค้น
ใช้เวลาสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาที
ทีนี้เนี่ยจังหวะหนึ่งค่ะ

วันนี้ตรวจค้นนี่นี่ใช้เวลา

พูดใหม่สิพูดใหม่ซิคุณใช้เวลาเท่าไหร่นะ
ตำรวจคนนั้นแหละบอกว่าประมาณห้านาที
แต่สุดท้ายแล้วไม่ใช่คือมีการโต้เถียงไปโต้เถียงกันมา
คือต้องบอกตรงว่าหวิดวางมวย

แต่ว่าสรุปสุดท้ายก็ได้ผลเขาก็ให้เหตุผลเหมือนกัน

แล้วก็มีแถวเนี่ยบังเอาไว้ระหว่างรถกับทางด้านของพัน
ตำรวจโทสันทนะทีนี้ท่านเองก็บอกว่า
หลบผมขอดูเดี๋ยวคุณเอาของไปยัดรถผมทำยังไง

คือกลัวแบบว่าผมขอให้ผมอยู่ในสายตาผม
คุณทำอะไรคุณค้นแต่ว่าแหวกทางให้ผมเห็นด้วยว่าคุณทำอะไรเขากลัวคนจะมีเอาของไปยัดเอาไว้
แต่สุดท้ายแล้วตำรวจที่ไปตรวจค้นก็รายงานให้สื่อมวลชน
ให้พ่อค้าแม่ค้าให้ประชาชนที่ไปมุงดูเนี่ย
ได้รับทราบนะว่าไม่มีสิ่งผิดกฎหมายที่อยู่ในรถทั้งสองคัน
ไปดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนค่ะ
ใครกระชากตัวผม อย่าแตะเนื้อต้องตัวผมนะ ถ้าใครแตะเนื้อต้องตัวผม ไม่
ถือว่าอยู่ในเครื่องแบบไม่ให้เกียรติผม ผมมองไม่เห็นแล้วเดี๋ยวคุณเอาอะไรใส่รถผมเข้าไปล่ะ พี่ยืนอยู่ตรงนี้นะ
คุณหลบให้ผมเห็นในสายตา แล้วเปิดดิเปิด เอามือลง รู้ ลง เปิด ให้ไงผมเปิดให้ไง มามา อะน้อง ค่อยๆค่อยๆขึ้นมาค่อยๆขึ้นมา แนวแนวนี้ถอย
นี่แหละเป็นช่วงเวลาของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคลี่คลายไปแบบไหน
ก็คือทางเจ้าหน้าที่พอตรวจค้นห้านาทีเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาบันทึกการตรวจค้น
สันทนะเนี่ยบอกว่าคือมีเจ้าหน้าที่เนี่ยไปขอตรวจค้นก็จับเวลาตรวจค้นก็ต้องดึงดึง

ท่านบอกว่ารู้ไหมกระเป๋ายี่ห้ออะไรใบเท่าไหร่
เท่าไหร่ฮะ ไม่ทราบเหมือนกัน ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่ว่ามีบางช่วงบางตอนที่หลังจากที่ตรวจค้นเสร็จ
หลังจากที่ตรงนี้คลี่คลายพันธุ์ตำรวจโทสันทนาก็ไปนั่งนะ
ไปนั่งแถลงข่าวแล้วก็มีซื้อก็ไปทำข่าวด้วยนะคะ
ท่านพูดอยู่ช่วงหนึ่งพูดแบบนี้บอกว่า
มีคนคนหนึ่งเปลี่ยนชื่อบ่อย นามสกุล ควรจะเปลี่ยนด้วย อ่า อ่าอ่า
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองไม่มีเมตตา

คือก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปตอนที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นสบสิบ
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกวิรัชชัยทรงเมตตา
ตอนนั้นท่านชื่อพลตำรวจเอกสุวิชัยใช่ไหมทรงเมตตา

ตอนนั้นก็ยังเป็นพลตำรวจเอกไงเป็นสบสิบไงช่วงนั้นน่ะ
แต่ว่าเอาล่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น

ท่าทีของพันธุ์ตำรวจโทสันทนาเนี่ย
บอกว่าไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นปัญหาในการทำงาน
แล้วก็ไม่ได้สนใจด้วยนะคะว่าพันธุ์ตำรวจโทสันทนะ
ภารกิจหลักก็คือต้องเข้าไปตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมายที่อยู่ภายในตลาดใหม่ดอนเมืองแห่งนี้
ซึ่งหากพบว่ามีพฤติกรรมที่มีความผิด
ก็จะต้องดำเนินคดีแล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาภายหลัง
ยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่เคยได้รับความร่วมมือจากเจ้าของตลาด
ที่สำคัญมีทั้งปัญหามีอุปสรรคในการทำงานตลอดเวลาค่ะ
ทีนี้การตรวจค้นครั้งล่าสุด
เมื่อเข้าไปค้นทั้งหมด ยี่สิบสี่ ร้านค้ายึดของกลางได้ สองร้อยสิบแปด รายการ

ที่สำคัญถูกพบแจ้งข้อหาเพิ่มอีกหกคดีด้วยกัน

ใช่ฮะคดีที่หนึ่งบุกรุกที่สาธารณะ
สองก่อสร้างต่อเติมอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาต
ต่อเติมทางเดินโดยไม่ได้รับอนุญาต
ดัดแปลงอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาต
ดัดแปลงอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยสำนักเขต
อนเมืองก็แจ้งความไปแล้วกับผู้ที่ก่อสร้างอาคารของบริษัทพัฒนาตลาดใหม่
โดนอีกหนึ่งคดีคือดูหมินเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่
แจ้งความดำเนินคดีกับพันธบทโทสันทนะไปแล้ว
จากเหตุการณ์ดูหมินการปฏิบัติงานเมื่อวันก่อน
แล้วอีกหนึ่งประเด็นอ๋อเมื่อวันก่อนใช่ไหมที่ไป
ไม่ได้เกี่ยวกับเมื่อวานนะสำหรับข้อหามินประมาทนี่คือวันศุกร์นะ
ที่ผ่านมาที่มีการโต้เถียงกันระหว่างพลตำรวจตรี
นาราเดชกลมทุกสิ่งซึ่งเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการ
ลงพื้นที่ไปตรวจค้นมีการโต้เถียงกัน
แล้วก็ยกไม้ยกมือคือพันตำรวจโทสันทนาเนี่ย
ยกไม้ยกมือชี้แล้วก็เขาก็บอกว่า
พยายามที่จะบอกว่าเอ้าก็ผมยกไม้เนี่ยยกไม้ยกมือ

คือบาทเป็นที่ติดเรื่องของยศเรื่องของตำแหน่งใช่ไหม
แล้วก็ช่วงที่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นเนี่ย
ก็คือเอาลักษณะของการเอาตัวมาขวางไว้
ก็คือเป็นการไม่ให้เข้าด้วย
ส่วนอีกหนึ่งข้อหาเรื่องของการขัดขวาง

ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
ถ้าเกิดว่ามีพยานหลักฐานชัดเจน
พันธุ์ตำรวจโทสันทนะก็จะต้องถูกแจ้งอีกหนึ่งข้อกล่าวหา

ส่วนข้อกล่าวหาที่เราแจ้งให้คุณผู้ชมได้รับทราบไป
ข้อหาเนี่ยนะคะบางข้อหานี่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งก่อสร้าง

การต่อเติมทางเดินการต่อเติมอาคารต่างเนี่ยนะคะ
มีการชี้แจงเรื่องนี้ออกมาจากตัวแทนสำนักงานเขต

เป็นที่ของกรมธนรักษ์ที่ปล่อยให้เอกชนเช่า
แต่หากมีการต่อเติมโดยไม่ถูกต้อง
ทางเขตและกรมธนรักษ์และจะขอคืนพื้นที่

มีการเกาะสร้างอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาต

รวมถึงมีการดัดแปลงโดยไม่ได้รับอนุญาต
มีการทำเป็นห้องเป็นล็อกเป็นล็อก
ก็ต้องให้เจ้าของอาคารมาแก้แบบ

ก็คือในอาคารระบุไปในช่วงที่ขอเปิดเป็นอาคาร
ไม่ได้บอกว่าจะทำเป็นล็อกเล็กเนี่ย

นี่แหละ อันนี้บอก อันนี้จะต้องแก้ ไม่ ขออนุญาตด้วย
สำหรับกรณีการสร้างทางเดินโดยไม่ได้รับอนุญาต

ถ้าแก้ไม่ได้ให้รื้อนะคะ

โดยจะปิดคำสั่ง หก พฤษภาคมนี้
และระหว่างที่ปิดก็ไม่สามารถเข้าไปใช้งานได้ด้วย
บรรดาพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าโรงงานต่าง

สิ่งที่เกิดขึ้นคือพันธุ์ตำรวจโทสันทนาบอกว่า
รู้ไหมว่าพ่อค้าแม่ขายในระแวกนั้น
เขาเดือดร้อนจากการทำงานของเจ้าหน้าที่
เพราะว่าออเดอร์สั่งซื้อที่มันมีมาก่อนหน้านี้

ในนี้ตลาดใหม่ดอนเมืองแห่งนี้มีสักประมาณห้าร้อยร้านค้า
แต่มีสักประมาณสามร้านค้าเท่านั้นที่ทำผิด
ก็คือไปรับผลิตเป็นโรงงานเถื่อนเนี่ยนะคะ

แต่คุณมาทำแบบนี้คนอื่นเขาเข้ามาซื้อของไม่ได้

แล้วก็มีการนำครีมมาวางด้วยนะ
บอกว่าสินค้าเหล่านี้คนเขาสั่งซื้อไปแล้ว
เขาก็ไม่เห็นจะเป็นจะตายเนี่ยเขาก็ใช้กันได้ก็ยังซื้อกัน
แล้วพูดถึงเรื่องของการที่มีเปิดด้านหลัง
ตัวอาคารด้านหลังของตลาดเป็นโรงงาน
บอกว่าตัวเองคือก็ขอโทษนะ
การที่ปล่อยขอโทษสังคมที่ปล่อยประละเลยนะคะ
ที่ให้คนเข้ามาทำสิ่งผิดกฎหมาย
แต่ทีนี้บอกว่าเรื่องของอาคารขายไปให้แล้วไง

เขาจะเอาไปทำอะไรเนี่ยไม่ทราบ

เพราะฉะนั้นแล้วขอโทษสิ่งที่ละเลย
จนทำให้เกิดสิ่งผิดกฎหมายในพื้นที่ที่ตัวเองดูแล
ประเด็นที่มันผิดกฎหมายก็คือเรื่องของการผลิตถูก
ตัวที่มันมีการตั้งโรงงานผลิตเถื่อนเนี่ย
แล้วก็มีสารที่มันอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้บริโภค
เพราะที่เขาบุกไปดูมันเห็นในเครื่องผลิตมันวางอยู่แบบโจ่งแจ้ง
ไม่ได้มีอะไรรั่วรอบขอบชิดไม่สะอาดไง
เครื่องปั๊มก็อยู่กลางบ้านกลางห้องนั่นแหละ
ถึงแม้ว่าเจ้าของบอกว่าไม่ใช่เป็นโรงงานผลิต
แต่ชัดเจนเลยนะคะว่าสิ่งที่บ่งบอกว่ามันจะเป็นโรงงานได้
หนึ่งกำลังคนต้องมีเจ็ดคนขึ้นไป
กำลังแรงม้าของเครื่องจักรมากกว่าห้าแรงม้า

ถูกต้องผลิตเองบรรจุเองปั๊มเองนั่นแหละฮะ